คุณผู้ชมครับพาไปดูตำรวจมือปราบผีฝีมือดี

นี่ต้องเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของตำรวจไหม

คือตำรวจไทยเนี่ยไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้จริงนะ
เอาเหรอฮะจริงไปปราบโจรปราบผู้ร้ายก็พอแล้วมั้ง
แต่ทีนี้เมื่อประชาชนร้องขอมาให้มาช่วยคุณยายท่านนี้หน่อย
ตำรวจก็ไปช่วยฮะไปช่วยปราบผีปอบ
คุณผู้ชมไปดูวิธีการของตำรวจ
ตำรวจสงสัยโอ้มือขมังเวศเหมือนกันนะ
ใช้มือเดียวจับศีรษะท่องบทสวดแป๊บเดียวเอง
ผีออกเลยนะครับคุณผู้ชมไปดูครับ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
มือนะผีสางนางไม้ผมบ่ได้ย้านนะถ้าผมมีศีลผมมีธรรม กูบ่ย้าน
ว่าบ่มีเมตตาต่อคนเข้าใจบ่ มึงมีเมตตาบ่ ผมมีเมตตาผมคือมาคุยกับเจ้านะเจ้าก็ตายคือกัน ผมก็ตายคือกันเอาง่ายเนาะเออ เจ้าเป็นไผก็แล้วแต่ มึงกูจักอยู่บ่ว่ากูเป็นใคร
นี่อยู่ในช่วงของการเจรจานะฮะนี่มึงรู้จักกูเหรอ
ภูริทัตตานนท์รองสารวัตรปราบปรามสพนาแก่พูดคุยกับคุณยายท่านหนึ่ง
ชุดขาวซึ่งกำลังมีอาการแปลกคล้ายคนถูกผีสิง
โดยคลิปนั้นมีการพูดภาษาอีสานแล้วครับเป็นการโต้ตอบกัน
จนต่อมาบรองสารวัตรคนดังกล่าวก็เริ่มสวดปฏิจจสมุปทานอปบาท
แผ่เจริญจิตเมตตาปราบมารแก่ผู้มีทุกข์
โดยร้อยตำรวจเอกภูริทัศน์บอกว่าตราบใดที่เจ้ายังยึดมั่นถือมั่นจากบ่วงนี้
ไม่ต้องมาตาขวางแบบนี้ผมไม่กลัว
ผมภาคเหมือนไหมอาจจะไม่เหมือนนะเพราะว่าพี่ตำรวจเขาพูดเป็นภาษาอีสาน
เจ้าไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีเมตตาต่อคน
ผมมีเมตตาจึงมาคุยกับคุณ
เจ้าคนตายผมก็ตายเหมือนกัน
แล้วคุณยายก็บอกว่ามึงรู้จักกูบ่
ซึ่งเป็นคุณยายหรือเปล่าไม่รู้หรือเป็นผีปอบหรือเปล่าเนี่ยนะ
ปล่อยออกมาเจ้ากำลังหลงทาง
ผมจะพูดพระไตปิดกให้ฟังนะนี่นะครับ
หลังจากนั้นก็ได้สวดคาถาต่าง
แล้วก็เอามือจับคุณยายและปรากฏสักครู่หนึ่งคุณยายก็แน่นิ่ง

หลังจากมีคลิปนี้เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลนะครับ
ก็มีผู้แสดงความคิดเห็นมากมายเกี่ยวกับภารกิจของตำรวจนายนี้
หนึ่งในคอมเมนต์บอกว่า พระสูตรบทปฏิจจสมุปบาท
เป็นคำสอนของพระพุทธองค์ไม่ใช่คิดขึ้นมาเอง
แสดงว่าตำรวจเนี่ยจริงแล้วก็สวดมนต์เก่งนะนะครับ
แล้วก็ไม่ใช่คาถาไล่ปอบอย่างที่หลายคนคิดนะครับ
แต่ถ้าเอาไปท่องกันดูจะเป็นมงคลแก่ชีวิต
เหมือนตำรวจท่านนี้น่าจะนับถือพระนับถือเจ้า

บางคนก็บอกว่าตำรวจไล่ปอบไม่ธรรมดา
พร้อมติดแฮชแท็กที่ชวนอมยิ้มบอกว่า
แฮชแท็กเด็กนาแก่มากองรวมกันตรงนี้นะครับ